คนร้ายที่เอากันไกลเข้าไปจี้ชิงเงินที่ธนาคารออมสินที่เชียงใหม่
ไม่ได้แต่งแล้วล่ะที่ตั้งใจจะแต่งงาน
มีอย่างที่ไหนล่ะให้เหตุผลบอกว่ามาจี้ชิงเงินจะเอาเงินไปแต่งงาน

แต่ผมว่าหลักเนี่ยเขาติดพนันออนไลน์

เป็นคลิปนะฮะที่คนร้ายเนี่ยเข้าไปนะครับเป็นผู้ชายสวมชุดดำสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
วิ่งจุ๊ดเข้าไปในธนาคารออมสินเลยสีชมพูเห็นแล้วจำได้เลย
สาขาท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่
ปรีเข้าไปล็อกคอพนักงานผู้หญิงก่อนนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้พนักงานผู้ชายเนี่ยมาช่วยแล้วจน
จดจ้องจะสู้ไม่สู้
พี่ผู้ชายเสื้อชมพูก็จะทำยังไงดีนะฮะ

เนี่ยฮะจังหวะนี้คนร้ายเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เขาสู้ดีกว่าสู้ดีกว่าไปละ
ตังค์ไม่ได้สักบาทครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด

โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหม

ไม่นานได้ยังไงมาวนดูรอบธนาคารกว่าเจ็ดสิบ

เออเกือบร้อยกว่าจะลงมือ
โดยมูลเหตุจูงใจนะครับที่เข้าไปจี้ชิงเงินธนาคาร

แล้วผู้ต้องหาเนี่ยอ้างบอกว่าจะแต่งงานด้วยก๊อฟ
จะจัดงานแต่งด้วยเงินไม่พอ

เพื่อหาเงินไปจัดงานแต่งและไปใช้หนี้พนันออนไลน์
ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาครับคุณผู้ชม
ก็ชีวิตเขาพลิกเหมือนกันนะ
เพราะว่าอดีตเป็นนักศึกษาสถาบันชื่อดังในเชียงใหม่นะ
เรียนเก่งคนโพธครับเกียรตินิยมครับ
เรียนเก่งระดับเกียรตินิยมครับ
แล้วก็เขาก็ยังเป็นคนดีนะตอนนั้นนะ
หันมาทำประโยชน์ให้กับสังคม
แล้วก็จนมาประกอบอาชีพเป็นทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลนะครับ
แต่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับการพนันมันเอาไปหมดครับ
ทั้งเงินทั้งทรัพย์สินและอนาคตครับ